มาดูคู่รักข้าวใหม่ปลามันกันบ้างดีกว่า
บอกเลยว่าความหวานไม่ลดน้อยลงเลย
ล่าสุดเนี่ยมาโชว์ความหวานในงานอีเวนต์แล้วนะคะ

แต่เวทีนี้สงสัยพี่แดนเขาจะเขิน

ก็เลยส่งคุณแพตตี้ค่ะมาสัมภาษณ์
มาพูดคุยกับพี่นักข่าวแบบฉายเดี่ยวนะคะ
ซึ่งก็ได้ถามถึงความรู้สึกเจ้าสาวหมาดนะ
ว่าใช้ชีวิตหลังแต่งงานมันเป็นยังไงบ้าง
แพทย์ค่ะก็รีวิวให้ฟังนะว่า

อ้าวพี่มันไม่มีอะไรแบบ ที่มันเปลี่ยนไปเลยอะอืม

มันเหมือนเดิมเลยอะพี่ไม่มีอะไรแตกต่างค่ะ
เพราะว่าเจ้าตัวค่ะยังอยู่กับที่บ้านนะ

เพราะว่าเรือนหอมันยังไม่เสร็จ
พร้อมกับบอกว่ายังไม่ชินกับการเรียกพี่แดนว่า

ส่วนเรื่องจดทะเบียนสมรสค่ะทั้งคู่ก็ตั้งใจรอเลิกตามความเชื่อเลยนะ
หลังจากที่ช่วงปลายปีค่ะก็เตรียมไปฮันนีมูนที่ญี่ปุ่นนะ
ส่วนจะไปลุ้นเบบีหรือเปล่าเนี่ยจะเป็นแบบน้องโอซาก้ากลับมาหรือเปล่า

คุณไหมคะแบบคุณกับคำว่าสามีเรือน

ใช่แต่ว่าเหมือนแบบในมุมแพทย์รู้สึกว่าทุกอย่าง
ก็ยังดูแบบว่าเหมือนเดิม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหลายข่าวออกมาว่าจดทะเบียนแล้ว
ยังค่ะยังค่ะ อันนี้ก็ยังเนาะ

เพราะว่าอาจจะต้องดูวันดูเวลาอีกทีนึง

ยังไม่ได้แพลนขนาดนั้นค่ะ